ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือจรสันแอนจรสันอะไรเนี่ยจบไปแล้วนะครับ
เพราะเขายืนยันแล้วว่าไม่ได้ฉีดไม่เป็นความจริง
แต่ว่าไอ้การที่จะนำตัวคนไทยทั้งเจ็ดคนกลับมานี่สิครับ
คือตอนนี้ญาติญาติเขาเป็นห่วงเพราะบางท่านเนี่ยต้องกินยาประจำตัว
เขาเป็นห่วงว่าเดี๋ยวไม่ได้กินยาไม่ได้รับประทานยาแล้วเดี๋ยวจะแย่
ซึ่งท่านดูแลฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเปิดเผยความคืบหน้ากรณีคนไทยเจ็ดคนนะครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีทำหนังสือขอรับตัวคนไทยทั้งเจ็ดคน
หลังจากที่สปลาว ทำตามกระบวนการกฎหมายของเขา
เดี๋ยวจะให้มากักตัวที่ประเทศไทยแทนกักตัวในประเทศลาว
แต่ถ้าทางการลาวจะกักตัวไว้มันเป็นอำนาจของเขา
เพราะว่าเหตุเกิดในพื้นที่ของสปลาว
ซึ่งเมื่อทางการลาวประชุมกันแล้วนะครับก็คงจะแจ้งให้ฝ่ายไทยได้ทราบนะครับ
ว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไง นะฮะจะกักตัวที่นู่นหรือจะส่งกลับมาเลย ค่ะ
สำหรับการดูแลความเป็นอยู่ของคนไทยทั้งเจ็ดคน
ทางการลาวก็ดูแลตามสภาพของประเทศของเขาแหละ
ซึ่งเหมือนกับเราที่ดูแลตามสภาพของประเทศของเรานะครับ
นางสาวน้ำฝนแก้วแสงอายุยี่สิบปีเป็นลูกสาวของนายวิเชียนแก้วแสง
อายุหกสิบสองปีชาวบ้านสุกเกษมนะครับที่ถูกจับตัว
แล้วก็ท่านป่วยเป็นตับแข็งต้องรับประทานยาเป็นประจำ
โดยระบุนะครับเธอระบุบอกว่าลูกสาวบอกว่า
หลังจากทางการลาวเปรียบเทียบปรับตามข้อหาเข้าเมืองโดยไม่ชอบแล้วนะครับ
อยากให้ส่งตัวมากักตัวในประเทศไทยได้ไหม
เพราะว่าญาติพี่น้องสามารถเข้าไปดูแลได้
และยังมีคนไทยอีกคนนึงนะครับเป็นโรคประจำตัว
มีโรคประจำตัวเหมือนกันต้องกินยาเป็นประจำเหมือนกันเลย
ซึ่งขณะนี้เธอก็พยายามส่งยาไปให้แม่
แต่จะไม่รู้เหมือนกันว่าแม่เนี่ยจะได้ยาไหมนะฮะ
กินยาสองมื้อแล้วค่ะ ก็เตรียมยาไว้อยู่ก็อยากให้ซอยเหลือขนส่งไปให้แม่อยู่ค่ะ ตอนนี้เขามีความกังวลใจ กังวลแฮงค่ะ เพราะว่าแม่ต้องกินประจำ ยามเช้าก็คือสองโมงตรง แลงมาก็คือสองทุ่มตรง ขณะเดียวกันนะครับเว็บไซต์เวียงจันทร์ไทมส์นะฮะ
สำนักข่าวในสปลาวรายงานข่าวโดยอ้างอิง
คณะเฉพาะกิจเพื่อป้องกันควบคุมและแก้ไขการแพร่ระบาด
ของโรคโควิด สิบเก้า แขวงจำปาศักดิ์ว่า
กรณีที่สังคมออนไลน์และสื่อบางสำนักของไทย
รายงานข่าวว่าคนไทยเจ็ดคนที่เข้าไป ในป่าแล้วก็ไปเก็บเห็ด
บริเวณชายแดนไทยลาวนะครับได้รับการฉีดวัคซีน
ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จากสปป.ลาวนั้นไม่มีมูลความจริงนะฮะ
โดยปัจจุบันทั้งหมดถูกนำตัวไปยังศูนย์ จำกัดบริเวณชั่วคราว
หลัก ยี่สิบเอ็ด แขวงจำปาสักตามมาตรการป้องกัน นะครับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายลาวนะครับอยู่ระหว่างการเจรจากับเจ้าหน้าที่ไทย
เพื่อส่งตัวกลับนะฮะตามกฎหมายแล้วก็ปฏิบัติตามสนทิสัญญาระหว่างประเทศด้วย
ก็คุณผู้ชมต้องระวังนะฮะที่จะออกไปเก็บเห็ดบริเวณชายแดนนะครับ
เนี่ยครับพอไปโดนเขาจับแล้วมันกฎหมายเขานะฮะ
ก็ใช้ ต้องมีความยุ่งยากซับซ้อนในการติดต่อประสานงานเหมือนกันฉะนั้นระวังครับ